คุณผู้ชมก็ทราบกันดีนะคะช่วงนี้แก๊งคอร์เซ็นเตอร์ระบาดหนักจริง
แล้วก็ระบาดหนักมาสักระยะหนึ่งแล้วหลายคนก็คงจะมีวิธีการรับมือ
แต่ก็ต้องรู้เท่าทันนะคะอย่าตกเป็นเหยื่อของแก๊งคอร์เซ็นเตอร์เหล่านี้

ผู้ชายคนนี้รับมือกับแก๊งคอร์เซ็นเตอร์จนแก๊งคอร์เซ็นเตอร์คงจะมึนไปเลยนะคะ
ถ้าคุณยายยังไม่มีเลขหมายเรียกตรงนั้นนะรบกวนคุณยายนะคะแจ้งชื่อนามสกุลนะคะเดี๋ยวดิฉันจะทำการตรวจสอบข้อมูลให้ค่ะ เตรียมกระดาษ
จดชื่อยายนะ ยายชื่อ

หอมออย นามสกุลอะนามส
กุลใหม่หรือนามสกุลเก่า คุณยายชื่ออะไรนะคะ ชื่อมอย หอมออย นามสกุลรุงรัง
มอย นามสกุลรุงรังจ้า นามสกุลอะไรนะคะ ค่ะคุณบอยลุงลังถูกไหมคะ ไม่ ใช่จ้าหนู
จ้า ยายเปลี่ยนมานานแล้วนะ
รุงรังนี่เปลี่ยนมานานแล้วนะมันรุงรัง
ค่ะมันรุงรังนะคะค่ะ

มีอะไรก็ติดต่อมาหายายนะ
นี่คอร์เซ็นเตอร์ไปเลย ขออภัยแล้วค่อยติดต่อมาใหม่บอกทางศาลต้องขออภัย
คุณโบ๊ทบอกว่ามีเบอร์โทรศัพท์แปลกโทรมาแต่เช้า
พอกดรับแล้วเป็นข้อความอัตโนมัติบอกว่ามาจากสารอาญา
แจ้งว่ามีความผิดให้ทำการกดหนึ่งติดต่อเจ้าหน้าที่
ก็เลยรู้เลยแก๊งมิจฉาชีพแก๊งคอร์เซนเตอร์แน่
เลยกดหนึ่งเลยนะคะครับกดหนึ่งตามที่บอกเลย
ว่าถ้ากดหนึ่งให้ติดต่อเจ้าหน้าที่ก็ดัดเสียงเป็นคุณยาย
แล้วเขาสะกดชื่อก็คงไม่ต้องอ่านออกอากาศนะคะ
สะกดชื่อแล้วก็นามสกุลรุงรังนะคะ
แก๊งคอร์เซนเตอร์ก็คงงงหาข้อมูลไม่เจอจนแก๊งคอร์เซนเตอร์วางสายไปเลยค่ะ ก็เมื่อเช้านะครับมี เขาแจ้งว่าเรามีความผิดนะครับ มีหมายจากศาลอาญามาแล้วให้กดหนึ่งติด
ต่อเจ้าหน้าที่ไป เราก็เลย พอหลังจากกดหนึ่งไปนะครับ แล้วก็ดัดเสียงเป็นคุณยายนะครับ แล้วก็คุยไปจนแก๊งคอลเซ็นเตอร์วางสายไปเลย แล้วก็
จะฝากเตือนภัยนะครับสำหรับเบอร์แปลกนะครับหรือสำหรับแก๊งที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่โทรเข้ามานะครับก็อย่าหลงเชื่อนะครับอย่าให้ข้อมูลจริงอย่าบอกชื่อจริงไปนะครับจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพครับ อืมแต่หลาย คนก็บอกว่า ขี้เกียจไปคุยขี้เกียจไปแกล้งตัดสายทิ้งไปเลยพอรู้ว่าเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรแบบเนี้ย อ่า ครับแต่บางคนเขาก็แบบอะจะคุยซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ก็ดีแล้วฮะอย่าไปใช้ความรุนแรงใช่ไหม อ่า เออ ค่ะ